รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

มาเติมความแซ่บมือบ่ายแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะคะ
ใช่แล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟข่าวแซ่บกันแล้วนะคะ
เมื่อเช้านี้บันเทิงไทยรัฐของเราช่วงสดจริงถึงตัว
วันนี้ได้เฟสไทม์กับคุณแม่ร่างเล็กที่มีประเด็นดราม่าเยอะมากนะคะ
สำหรับกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ที่เผยโฉมน้องเป่า
ให้เราได้เห็นความน่ารักน่าชังกันนะคะ
พร้อมกับเคลียร์ประเด็นดราม่าสารพัดเลย
โดยเฉพาะประเด็นที่พระบี้อุ้มลูกสาวตัวน้อยน้องเป่าเป่าชีว่ายังไง
ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ

โอ้โห บ้านอยู่แถวบางพลีเกิดแถวบางพลีเลย ป้าป้า
นี่กลัวมากเลยว่าเดี๋ยวจะต้องให้นมแม่ออกอากาศสดเปล่าเนี่ย
เปิดเปิดไม่ได้นะคะเปิดไม่ได้

ใช่ต้องบอกว่าน่ารักมากนะน้องเป่านะคะที่ออกมาทักทายพี่ป้าน้าอาด้วยความน่ารักน่าชังระดับสิบเลย
ซึ่งน้องเป่าเนี่ยอายุเพียงแค่สามเดือนเท่านั้นนะคะทายาทตัวน้อยของคุณแม่สุดแซ่บกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์นั่นเอง
ซึ่งคุณแม่ร่างเล็กพริกขี้หนูของเราก็เป็นปลื้มกับความฮอตของลูกสาวที่แฟนคลับเนี่ยแห่ติดตามกันเป็นจำนวนมาก
แล้วก็ยอมรับนะคะว่าโซ่ทองคล้องใจคนนี้ทำให้ชีวิตของเธอดีดีขึ้นอีกเป็นกองเลย
ส่วนประเด็นดราม่าสารพัดที่ถาโถมเข้ามาเนี่ยเจ้าตัวขอสตรองตั้งรับแบบชิลเลยนะคะ
พร้อมกับยืนยันว่าทุกเรื่องที่ถูกวิจารณ์ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับครอบครัวของเธอเลยแม้แต่น้อยจ้า
กิฟต์เรื่องเวลาเราลงโซเชียลอย่างนี้มันก็จะมีกระแสต่างตามมาเยอะมากเลยนะ
ตั้งแต่คลอดออกมาแล้วพาน้องออกจากบ้านหรือว่าเล่นกับน้องเอาผ้าห่มคลุมน้อง
ก็เกิดเป็นดราม่าเยอะมากเลยกุ๊บกิ๊บมองเรื่องนี้ยังไงคะ
เป็นเรื่องสนุกอะค่ะ แล้วก็มองว่าแบบจริงๆก็คนก็ก็คงเอ็นดูเป่า
เปาเขาก็เป็นคงเป็นห่วงเด็กอะเนาะเขาก็เลยอยากออกความเห็นกัน
เราก็ปล่อยให้ออกความเห็นถ้าออกความเห็นแล้วมีความสุขทุกคน happy เราก็ดีใจ
เอาจริงป่ะกิ๊บเป็นคนกิ๊บเป็นคนชินกับกระแสดราม่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วกิ๊บเลยไม่ค่อยสนใจ
คือไม่รำคาญออกเราชอบมองชอบอ่านด้วยนะตลกดีเวลาเห็นแล้วมุกดี

มีคนดราม่าอีกว่าให้นมลูกแล้วทำไมย้อมผม สีแล้วมัน เออทำ สีผมได

หัวนมค่ะลูกไม่ได้ดูดหัวค่ะ
เขาบอกว่าเธอสร้างกระแสอีกแล้วคุณสามีเนี่ยบวชเป็นพระอยู่
แต่กุ๊บกิ๊บพาน้องเป่าไปหาแล้วมันมีภาพออกมาเนี่ยที่พระบี้เนี่ยกอดน้องเป่าอยู่
ยังไงดีกุ๊บกิ๊บดราม่ามากเลยรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย
คือเอาจริงนะกิ๊บแบบเป็นคริสต์ใช่ไหม
กิ๊บไม่รู้หรอกว่าอะไรทำได้อะไรสมควรหรือไม่สมควรของศาสนาพุทธ
ไม่ใช่ ว่าเราอยากสร้างกระแสนะ แต่มัน เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยตื่นตัว เออ เออ
ขึ้นมาศึกษาเอาไปบางคนก็ไป search หาบางคนก็ไปถามพระ เข้าวัดไปถาม พระ อืม จริงจริงใช่ใช่
บางคนก็ไปเปิดดูว่าเอ๊ะได้หรือไม่ได้
คิดว่าข้อดีอย่างหนึ่งคือทุกคนเนี่ยได้สนใจศาสนาตัวเองมากขึ้นคิด ว่านะ เออ จริง

ชัดมากนะโอ้โหชีเคลียร์แบบตรงไปตรงมาโดยเฉพาะประเด็นสีผม
ฟังแล้วก็ตกใจแต่ว่าก็นะน้องเป่าเขาน่ารักก็มีแต่คนเป็นห่วงอะเนาะ